วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกร
เขาได้โพสต์ครับเฟซบุ๊กระบุว่า
เรียนสมาชิกพักเก้าไกรทุกท่านและพี่น้องประชาชน
ผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ

พักก้าวไกรต้องเดินหน้าสู่การทำงาน
เพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้าน
ที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง

กำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็น
สอสอที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง
ปัจจุบันผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของสารรัฐมนูล
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาพผู้แทนรัศดรได้
แล้วก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่ง หัวหน้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้
ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ
ขณะเดียวกันผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหาร
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่า
บทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา
เพราะผู้นำฝ่ายค้านเปรียบเสมือนหัวเรือ
กำกับทิศทางทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน
เพื่อตรวจสอบถวงดุลรัฐบาลแล้วก็ผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลง
ที่ยังตกหล่นจากรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพครับ
ดังนั้นณวันนี้ผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเก้าไกลฮะ
เพื่อเปิดทางให้พัก ให้ให้พักเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักแทนที่

อาจจะ อาจจะอยู่ไงเมื่อกี้เนี้ย เพราะว่า ที่บอกแล้วเหรอคะ อาจจะ

ชัยธวัฒน์ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอ อีกทีนึง เออนี่แหละอ๋อเหรอ
อาจจะ แต่หลายคนก็อาจจะนึกถึงชื่อคุณไหม

อารมณ์แบบเป็นแกนนำอะเนาะเหมือนตัวตั้งเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบผู้นำ
อภิปรายในสภาก่อนดีออกมาให้
สัมภาษณ์ก็ดีหลักก็จะมีอยู่เนี่ยสองสามคนไม่เกินมีคุณต่อมที่เป็นเลขานั่นหน้าที่
คุณตอมมีคุณวิโรธคุณพระฤทธิ์คุณไอติม

กำหนดมันจะต้องสามสาม

คนนั้นที่ไปบ้านคุณแม่ที่หล่ออะ

เออ ที่ตอนนั้นมันมีคนเปิดวาร์ปอะเศรษฐกิจ ไปบ้านพี่ ดรโจ
หรือเปล่า ที่เรารอหน่อยที่ นั่นที่เรื่องพูดเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่อง ฮะก็คือเอ่อวันนี้นะครับเขาก็บอกว่า
ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ยังคงทำงานร่วมกับพักเก้าไกรอยู่
พี่น้องประชาชนแล้วขนาดเดียวกันหลังจากเนี้ยคุณเห็นคุณ
ธนทรคุณปียบุตรคุณธนทรกับคุณชอบไหมคุณปียบุตร
ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่อะ คุณธนาธรกับคุณช่อเนี่ย
เขาจะไปทั่วประเทศเลยในนามของพักไม่ใช่พัก คณะ
คณะก้าวหน้า แต่อันนี้คือพรรคก้าวไกลซึ่งล่าสุดที่เขาบอกจะยุบพรรคยุบพรรค ก้าวหน้า
ทนเนี่ยรักษาการเลขาธิการพักเก้าไกรเนี่ย
กล่าวว่าเป็นการตัดสินใจของนายพิธาที่ลาออกจากหัวหน้าพัก
เพื่อให้หาผู้ที่เหมาะสมมาเป็นหัวหน้าฝ่ายค้าน
เขาจะมีการประชุมอ๋อนี่เขายังไม่ประชุมกันเลย
จะต้องมีการประชุมวิสามันเลือกหัวหน้าพักกันก่อน
แล้วก็คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ในวันที่ยี่สิบสามกันยายน
ที่ไทยสมิตรนะฮะเมื่อถามว่าวางตัวไว้หรือเปล่า
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ขอรอผลสรุปในที่ประชุมวิสามันก่อน
ส่วนนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ก็จะลาออกจากรองประธานสภาหรือเปล่าหรือถูกขับออกจากพรรคหรือเปล่า
เขาบอกใจเย็นเย็นเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติขับออกจากพรรค
เขาก็ไปร่วมกับพักไหนก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะมี
แต่ในนามเนี่ยเรารู้มันคนละกรณีกับงูเห่านะฮะ
อันนี้ต้องใช้คำว่ามินว่ามันเป็นแท็กติก อืม แท็กติก
เพราะยังไงที่จริงวันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์คุณพิธาหรือเปล่า
ไม่รู้ ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณพิธาสักนิดนึง จิตใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็ยังเดินหน้าทำงานในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอยู่เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทย
แล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อน แล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกล แล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่
นะครับก็มีกำหนดการในการเดินทางไปทั่วประเทศ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ นะครับจะมี
รวมถึงเตรียมเดินทางไปต่างประเทศอย่าง นิวยอร์กแล้วก็อังกฤษก็มีมหาวิทยาลัยอย่าง
ก็จะใช้เวลาตอนนี้ในการทำงานเขย่าการเมืองไทยทั้งใน ประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วย
เจอกันทั่วประเทศแล้วก็เจอกันทั่วโลกแล้วก็จนกว่าเราจะกลับ
แน่นอนครับคุณพิธาบอกว่าเปิดใจหลังประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเปิดทางให้พรรคก้าวไกลเนี่ย
ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน รั่นพร้อมเดินทางเขย่าการเมืองทั้งในและนอกประเทศ
เขาบอกว่าอาจจะเจอกันมากกว่าเดิมนะแล้วก็ยังเดินหน้าเขย่าการเมืองไทย
นะครับและทั้งในแล้วก็นอกประเทศ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา